คุณผู้ชมคะจากเรื่องของไฟไหม้ไปดูเหตุการณ์อุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
ขับรถระมัดระวังโดยเฉพาะถ้าไปในพื้นที่ที่เราไม่ชินทาง
คือหนึ่งก็ไม่ชินทางแล้วตรงนั้นมันมืด
เสร็จมันไม่ได้มีป้ายสัญญาณเตือนอะไรใดคุณผู้ชม
กลายเป็นแหกโค้งแล้วรถตกคลองสภาพนี้โอ้แล้วคนเป็นแม่เนี่ยเห็นบอกว่าน่าจะเจ็บหนักเลยนะคะ
ส่วนลูกนี่ก็สลบไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมามีอาการเจ็บหน้าอกอีกต่างหาก
นี่คือภาพของรถยนต์นิสสันค่ะสีแดงคันนี้
ตกลงไปอยู่ในคลองเจ้าค่ะอยู่ริมถนนหมู่ห้าที่ตำบลนาราพิรม
บางเลนนครปฐมใครเคยเป็นแถวนั้นลองพิมพ์ข้อความมาบอกเราหน่อย
ตรงนั้นเนี่ยมันมีสัญญาณไฟสัญญาณเตือนอะไรบ้างหรือเปล่าเพราะมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งค่ะ
เขาโพสต์ภาพนี้เอาไว้แล้วบอกข้อความแบบนี้ว่า
โชคดีที่กู้ภัยนะคะของนนดีสุดเร็วทันใจมาก
รับผิดชอบพื้นที่ตรงสะพานปฐมนนท์แก้ไขด้วยนะถ้าใครรับผิดชอบพื้นที่นี้
ถ้าพลาดนิดเดียวเขาอาจตกคลองตายทั้งคู่ไปแล้ว
คนขับเนี่ยเจ็บแขนเด็กก็เจ็บหน้าอก
ขับตาม จี พี เอส มาไม่ชินทางแล้วระบุไว้ด้วยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเที่ยงคืนค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่เกิดเหตุนะคะตอนที่ไปอะเราไม่ได้ไปกลางคืนก็จริง
เราไปช่วงกลางวันแต่จะให้ดูกันหน่อยภาพเนี่ยมันก็โอ้โห
ถ้าใครไม่ชินทางก็คงขับยากจริงจริงอะคุณผู้ชมอ่าลองดูค่ะ
ถนนตรงนี้นะคะเป็นทางโค้งเวลากลางคืนเนี่ยไม่มีแสงสว่างเพียงพอ
แล้วง่ายต่อการเกิดอุบัติเหตุแล้วมันไม่มีอะไรกั้นเลยอะ
นี่คือผู้สื่อข่าวของเรามีโอกาสได้คุยกับเจ้าของโพสต์โพสต์นี้ด้วยนะ
คุณธนานิตนะคะอายุยี่สิบห้าปีเธอเล่าแบบนี้
เธอเองขับรถผ่านมาตรงจุดนี้อันนี้ลองดูโค้ง คุณดูนะครับ
เนี่ยค่ะเธอเล่าแบบนี้เธอขับรถผ่านมาแล้วเธอเห็น
มีชาวบ้านเอ๊ะเป็นสองแม่ลูกยืนโบกรถขอความช่วยเหลือ
ก็เลยตัดสินใจจอดลงไปดูค่ะจนกระทั่งเห็นว่าเอ้า
ทำไมรถเก๋งถึงตกลงไปอยู่แบบนั้นเห็นว่าสองแม่ลูกเนี่ยเขาไปหาเพื่อนมา
เพราะไม่ใช่คนแถวนี้พอมาถึงจุดนี้ความมืดไม่ชินเส้นทาง
ไม่มีไฟอีกต่างหากไม่มีไม้กั้นแจ้งเตือนสุดท้ายตกลงไปในคลองเลย
คนเป็นแม่เนี่ยแขนน่าจะหักนะคะส่วนลูกสาวอย่างที่บอกค่ะว่า
มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกแล้วเขาก็เลยแจ้งกู้ภัย
นำตัวสองแม่ลูกส่งโรงพยาบาลค่ะ
ก็โทรโทรหาหน่วยกู้ภัยค่ะแล้วก็คือพี่เขาบอกว่า
แล้วถึงตรงเนี้ยมันไม่มีไฟมันมีแค่ตรงนู้นกับตรงนู้นไง
แต่ตรงเนี้ยมันเป็นเป็นทางมันไม่มีอะไรกั้นเลยอะ
ก็คือ เขาไม่ชินเส้นทางใช่ไหม อืม เขาไม่ชินไงเขาจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
มันมืดอะเขาก็คงลงไปเลย
นี่ยังนึก ภาพว่าถ้าเกิด ไม่มีใคร ผ่านมา ตรงนั้นเนี่ยไม่รู้จะขอความ ช่วยเหลือจากใคร ก็ โทรโทรหา หน่วยกู้ภัยค่ะ แล้วก็
นี่ขอบคุณพลเมืองดีด้วยนะคะแล้วก็ทางเนี่ยถ้าเกิดสมมุติยังไง
โดยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นบอกว่ามีอุบัติเหตุบ่อยยังไงเนี่ย
อาจจะต้องทำอะไรไม้แจ้งเตือนไหมหรือไม้กั้น
หรืออะไรก็ได้ที่เป็นสัญลักษณ์ให้เขาได้รู้นะคะ